ผู้ชายวัยรุ่นคนหนึ่งร้องเอาไว้ยอดวิวเยอะมาก
แต่ล่าสุดผู้ชายคนนี้นักร้องคนนี้
ประสบอุบัติเหตุรถแหกโค้งเสียชีวิต
ถ้ายังนึกไม่ออกไปฟังท่อนนี้คุณผู้ชมจะอ๋อทันทีครับ เอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้ไว้อะไรให้กับนักร้อง
ชื่อว่าคุณวิชัยอายุยี่สิบสี่ปีครับ
เป็นสมาชิกวงรักอีสาน
ก็เขาเป็นคนร้องเอาไว้ในท่อนนี้แหละคุณผู้ชม
คนก็มาร่วมไว้อะไรกันนะครับ

หรือว่าข่าวปลอมแต่ว่าจริงนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายสว่างแดนดินนะฮะ
ที่อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะฮะ
เขาประสบอุบัติเหตุคือเขาไปขี่รถจักรยานยนต์แล้ว
มันหลุดโค้งไปชนกับต้นไม้ตอนคนไปเจอเนี่ยสภาพร่างเขาอะนั่งคร่อมอยู่กับรถจักรยานยนต์แล้วก็ชนอัดกับต้นไม้ยับเยินแล้วเขาก็เสียชีวิตสภาพที่เขานั่งอยู่ตรงนั้นเลยนะนะแล้วคนก็ไปเจอถึงขั้นกับแบบคือเขาเสียชีวิตแล้วนะครับนะฮะทีนี้แม่ของเขาก็บอกว่าเขาเสียใจมากนะ คือลูกเขากำลังโด่งดังกำลังมีชื่อเสียงยอดวิวเยอะแล้วก็ไม่
ไปอย่างกระทันหันก่อนวัยอันควรแบบนี้นะฮะคุณแจ็คก็เสียชีวิตด้วยวัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับแต่ก็ฝากผลงานเอาไว้ก็คนก็ร่วมไว้อะไรกันเยอะในโซเชียลตอนนี้นะครับ ใช่ใช่ใช่ กำลังเป็นวัยรุ่นสร้างตัวเนาะ